ใส่ไข่สดใหม่ ให้เยอะ วันนี้มาเหมียวเม

หมดเลย ถูกค่ะหรือเขาไปลอยกระทงนั่นไง พูดพร้อมกันหมดเลย สาวไปลอยกระทง

พาผู้ชาย เออ พาไปลอยกระทงไง เลยแล้วบ้านพี่มดอะ อ๋อเดี๋ยวนะคะ
คุณแอนจี้ค่ะขอต้อนรับคุณแอนจี้หัวเป็นอะไรคะ
เป็นกระทงไม่ใช่เป็นบัว คือพ้นน้ำ
บัวใต้น้ำ แล้วทูบเทียนล่ะคะ ไม่น้องแต่งตัวให้เนียน

คุณเลยต้องดูเป็นดอกบัวอยู่ข้างบน

คุณจะไปลอยกระทงได้นะคะถูกต้อง
ดีค่ะ แห่ไปลอยกระทงทั่วประเทศก็จัดงานยิ่งใหญ่เลย
โดยเฉพาะที่สุโขทัยเรียกว่ามีการ
ย้อนสู่อดีตเจ็ดร้อยปีกันด้วยนะคะ
สุโขทัยก็เป็นงานประเพณีลอยกระทง
ก็จัดขึ้นในระหว่างวันที่๑ถึงวันที่๕
พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะเรียกว่าคึกคักมากเลย
มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติก็แห่มาร่วมงานแบบ ย้อนอดีตกว่า เจ็ดร้อย ปีนะคะ
และในคืนนี้วันที่สามพฤศจิกายนเนี่ยค่ะก็จะมีขบวนแห่รอบตัวเมือง
ก่อนจะอันเชิญลอยเป็นปฐมเลิกบริเวณสระน้ำวัดสะศรีนะคะ
ในคืนวันเพ็ญเดือนสิบสองเหมือนทุกปีที่ผ่านมาเลย
ถ้าไปที่เชียงใหม่นี่ก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่เรียกว่าโอ้โหคึกคักมาก

ประเพณีเดือนยี่เป็งเมืองเชียงใหม่ก็จัดบริเวณด้านหน้าทางเข้าสวนสัตว์นะคะ
สวนสัตว์เชียงใหม่ มีแพนด้ามา
ที่ชอบไปกว่านั้นนะพี่ค่ะปีนี้เขามีการลอยกระทงภายในโดมหิมะด้วยอะ เอาเหรอ
ก็มีความหนาวเย็นนิดนึงแล้วก็คุณก็เอาไปเนี่ย ลอยกันอยู่ในนั้น ไม่ได้ไปไหนเลย
ถูกต้องเลยนะคะก็เรียกว่า ทางเข้าสวนสัตว์ก็มีการจัดซุ้มประตูป่า
โดยใช้วัสดุธรรมชาติพร้อมประดับด้วยโคมล้านนา
ถ้าไปที่อำเภอดอยสะเก็ดก็เชียงใหม่เหมือนกันก็มีการจัดงานเทศกาลโกมล้านนา
บูจาผางประทีบนะคะหนองบัวพระเจ้าหลวงในประเพณีเดือนยี่เป็งเชียงใหม่เหมือนกัน
ก็ในงานก็มีการจัดตกแต่งเป็นสไตล์แบบว่าเชียงใหม่ล้านนานิดนึง
โคมไงคะใส่โคมมีการติดโคมประดับจัดงานไปจนถึงวันที่สี่พฤศจิกายน
แล้วก็จะมีการปล่อยโคมล้านนาสู่ท้องฟ้านี่แหละค่ะ
ด้านสุพรรณบุรีก็มีการจัดงานลอยกระทงส่งเสริมการอนุรักษ์ประเพณีสืบสานวัฒนธรรมของท้องถิ่น
สร้างความสามัคคีระหว่างชุมชนวัดอำภาวันด้วยนะคะ
ก็เรียกว่ามีการประกวดนางงามเจ็ดนางฟ้าเป็นสาวประเภทสอง
นางฟ้ามากันให้เต็มที่ไปเลยสร้างความสนใจให้กับผู้คนเป็นอย่างมากเลยทีเดียว
แองจี้ แองจี้ไปไหมคะวันนี้ เจ็ดนางฟ้า

แต่ต้องบอกว่าพันธุ์ตำรวจเอกวีรชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจ
ก็พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ก็นำกำลังไปตรวจสอบร้านจำหน่ายพลุนะคะประทัดแล้วก็ดอกไม้เพลิง
ย่านภูเขาทองตามมาตรการรักษาความปลอดภัยเลย

เท่าที่ทราบมาไม่มีผู้ประกอบการรายใดในพื้นที่
ภูเขาทองได้รับใบอนุญาตให้จำหน่ายพลุในพื้นที่ดังกล่าว
ทั้งนี้ประชาชนที่เล่นพลุแล้วก็ดอกไม้ไฟตำรวจ
ก็จะมีการปฏิบัติตามกฎหมายเด็ดขาดนะคะ
ร้านใดที่จำหน่ายโคมลอยรวมทั้งผู้เล่น
ก็จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดด้วย
ดังนั้นวันนี้ออกไปลอยกระทงกันก็ทำตามกฎระเบียบกันสักนิดนึง

ต้องขออนุญาตใช่ไหมฮะโคมลอยต้องขออนุญาต
ก็ไปขอซะหน่อยเขาจะได้บอก
คือพี่ก็สงสัยนิดนึงตั้งแต่เมื่อวานแล้วตั้งแต่วันก่อนที่พูด
คือเป็นโคมลอยที่ขอแต่มันก็ลอยไปตรงที่ที่ไม่ได้ให้ลอยก็มีนะ

ปัญหาคือพอลอยเยอะแล้วมันตกโดยที่ยังไม่ได้ดับอะพี่

ปีที่แล้วไหม้ไงฮะ
นี่ก็ฮะก็เป็นการเผาเทียนเล่นไฟประเพณีของเรานะฮะ
ต่อจากนี้ข่าวต่อจากนี้ไปก็เป็นวันที่เราจุดเทียนเหมือนกัน

บางคน Happy birthday รถเมย์ ไปอยู่ตรงไหนเราหาไปก่อน

พวกหนูยังไม่รู้เลยพวกหนูเตรียมตัวกันแล้วพี่เมย์ สวย

จี้คะเดี๋ยวพาไปลอยนะ ทีมงานข่าวใส่ไข่

น่ารักมากจริง สีสวยอะชอบ

กินได้จริง พี่เมย์แอบตกใจนะผู้ชายส่งมา

ปีนี้ตรงกับวันอาทิตย์ปีนี้ตรงกับวันอาทิตย์ค่ะ

คิดอะไรสมความปรารถนาทั้งเรื่องงาน
เรื่องความรักสุขภาพดีร่ำรวย

เอาสิเดี๋ยวรถเมย์ต้องมีลูกชายอายุสามสิบสอง

ไปโหวตให้หน่อยสิถ้าไปอะ ข่าวใส่ไข่มาแล้วไปลอยกระทงที่ไหนกัน เนี่ยเดี๋ยวลอยกันตรงนี้แหละ เนี่ยนะคะเนี่ยลอย มีบ่อหน้าไทยรัฐ มีไม่รู้ คูคลองคูคลอง เอามาเลยเล่าเลยดีกว่า มีมีมีมี หน้าไทยรัฐได้ เล่า

คู่นะคู่รักนักบุญ

ควงคู่กันไปเนี่ยทำบุญอยู่ตลอดเวลา

ใช่ตอนนี้เนี่ยเป็นทริปที่แบบว่า

ด้ายแดงเนี่ยนะที่หลายคนจับตามอง

ล้ายในเรื่องของความรัก
นี่ทางอีสานใช่ป่ะ วัดทางอีสาน ใช่

แต่อันนี้เนี่ยเขาไปผูกกันที่ฮ่องกง

ที่เห็นไปทำบุญกันนะคะ

ไอ้ที่ได้ที่เป็นแบบว่าสีแดงอยู่ตรงไหนวะ

ไม่เห็นเดี๋ยวดูรูปต่อไปมีอีกไหม เลยไปถามว่ามัน
การเป็นการโยงไปถึงในเรื่องของแบบว่า

ณเดชน์เขาตอบอย่างนี้ ไม่ โอ้โหเล็กมาก

ผมมองว่าเป็นอะไรที่ดี

โตมาด้วยกันเราก็รู้จักกันมากพอสมควร

เลยก็ว่าได้เรื่องแบบนี้เนี่ย
ทำไว้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะ

ก็ไม่ได้โฟกัสไปถึงเรื่องแบบว่าผูกเป็นแบบ
แต่งงานใช่ไหม อะไรอย่างนี้ เข้าใจแล้ว

เวลาคนเขามองว่าเราผูกดวงผูกรัก

มันก็แปลได้หลายความหมาย

พาแม่ปลากับแม่แก้วไป

แสดงว่าการแสดงว่าเราศึกษามาเป็นอย่างดี

เขาจะให้มันเป็นการผูกรัก
ให้ได้ เพราะว่าสีแดงมันแรงรัก
ได้แดงก็ไม่ได้เก็บมาจากแถวนั้นหรอกครับ

ตัวน้องเองเนี่ยเข้าใจเรื่องด้ายแดงหรือเปล่า

ก็น่าจะเข้าใจเรื่องด้ายแดงนะครับ
เราก็บอกถามว่าน้องโอเคหรือเปล่า

โอเค โอเคเอาเรื่องดีเรื่องดี
รถเมย์กินเต่าทองตลอดเวลา
ถึงเขาตัวเองแล้ว

รู้ อย่าไปยุ่งอะไร

หลังจากจบทริปญี่ปุ่นไปใช่ไหมคะกลับมาปั๊บก็ไปเขาใหญ่กันต่อเรียกว่ามันชัดเจนมากขึ้นกันเลยทีเดียว
ล่าสุดเมื่อวันที่สองพฤศจิกายนค่ะคุณหนุ่มเวียก็
ความหวานเอาใจแฟนอีกสักรอบนึง

เรียกว่าควงคู่ไปเที่ยวป่าสัมผัสธรรมชาติด้วยกัน
พร้อมกับแคปชั่นว่าเข้ากับธรรมชาติฝุด

เหรอ ฟิล์มโฟโตกราฟี่นะ

ทั้งคู่ไงน่ารักนะ

เปิดเผยว่าเป็นสถานะคนรู้ใจแฟนก็คงฟินน่าดูนะตอนนี้รอ

ที่ฉันไปสัมภาษณ์มาเขาเปิดเผยเลย
ชัดเจนชัดเจนคุณแม่คริส อยากรู้ อะงั้นขอตบตบท้าย อันนี้
คริสบอกว่าความสัมพันธ์กับไฮโซเซนตอนนี้เป็นไง

ถ้าเกิดว่ามีอะไรเกิดขึ้นมันจะดำเนินไปของมันเอง
ฟังดีนะคะตอนนี้เหมือนเดิมไงบอกว่าเราเบรกโฆษณา

ตามนั้นถามเรื่องคนอื่นดีกว่าค่ะของคริสนานแล้ว
อันนี้คือคริสไม่ต้องไปรับรู้เรื่องคนอื่น
คือจริงไม่ต้องรู้เรื่องใครเลยมีคนมาบอกมาเล่าให้ฟัง
หมายถึงว่าคุณคนนั้นคุณผู้ชายเขาไปมีคนอื่น
ถามว่าสิ่งที่คือต้องใส่ใจมันมีอะไรอีกเยอะนะฮะ
ถ้าความรู้สึกหมดมันหมดเองเมื่อไหร่เท่านั้นแหละคือหมดเขต
เขาบอกว่าไปถามเรื่องชาคริสอีก
ไม่รู้แต่ชอบแต่ชอบเรื่องแก๊งนางฟ้านางบอกว่า

คนอื่นเขาจะโฟกัสที่ลูกส่วนเจนนี่นั้นยังไม่ได้คุยกันเลยค่ะ
โอเคสุขสรรค์วันลอยกระทงคุณผู้ชมค่ะ

จะไปลอยที่ที่ไม่ใช่น้ำสาธารณะ

ใช่หนูว่าหนูจะลอยกระมังที่บ้านแล้วอะ

ขนมปังมากิน สวัสดี เออเออใช่ใช่ นางมอง ไม่เลิกรายการเลยดูสิ